ยังไม่ต้องไปไหนอยู่ที่อุดรเลยแล้วข้างหลังผมนี้

ธาตุยาทุบหัวพระมรณะคาสารา

นึกว่าพระจะมาขโมยของในหมู่บ้าน

นี่แหละครับเกิดเหตุในสาราพักริมทางตรงนี้
คุณผู้ชมฮะถนนสายหนองเม็กบ้านดุง
ท้ายหมู่บ้านสมวิไลตำบลบ้านตาดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ
ไปพบศพพระวัชกรกองจันทร์ท่านอายุห้าสิบสามท่านจำวัดอยู่นะฮะ
บริเวณที่พักในสาราจำวัดแปลว่านอนนะลูกนะเผื่อ น้องนักเรียนนะครับ
เปิดมาดูศีรษะเนี่ยมีเลือดไหลนะครับที่พื้นแต่แห้งแล้วนะครับ

ถ้าจากการคาดการณ์เนี่ยท่านมรณภาพมาหลายชั่วโมงแล้ว
คาดว่าน่าจะถูกทำร้ายนะครับ
เนื่องจากพบท่อนไม้วางอยู่ข้างกองเลือด
เหตุเกิดยี่สิบธันวาคม
ตั้งแต่เที่ยงนะตั้งแต่เที่ยงนะที่ท่านมาอยู่เนี่ยนะ
ชาวบ้านเล่าบอกว่าเห็นพระรูปดังกล่าวเนี่ยลงจากรถโดยสาร
แล้วก็เดินไปตามถนนแล้วท่านก็มานั่งพักอยู่ในสารานะครับ
ตั้งแต่เย็นวันที่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมากระทั่งเช้านะครับ
ที่ว่าเที่ยงเนี่ยคนไปถึงปั๊บก็ไปเห็นอ้าวท่านนอนเอาจีวอนคลุมศีรษะอยู่
ก็คิดว่าสงสัยท่านจะหนาวแหละนะครับก็เลยเข้าไปเรียกไปเปิดดูเอ้า
เอ้า ท่านมรณภาพไปแล้วครับก็เลยแจ้งตำรวจสภ.ดงเย็นให้มาตรวจสอบ
ล่าสุดครับตำรวจคุมตัวนะฮะผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านนั่นแหละ
ไปสอบสวนแล้วพบมูลเหตุว่ามีอาการหลอนยาแล้วคิดไป
คิดไปว่าพระจะไปขโมยของในบ้านในชุมชน
จึงใช้ท่อนไม้ทุบศีรษะท่านสามครั้งท่านมรณภาพเลยครับ